เราสามารถขับรถยนต์จากฝั่งเรา

อย่างสปลาวเขาออกทางช่องเมคอุบล
ตอนขาไปไม่เป็นไรตอนขากลับ

ค่าปรับปรับอะไรลองไปดูฮะ

ออกทางปากเซจากอุบลราชธานีให้ระวังนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณออกจากลาวตรงเส้นนี้แล้วเนี่ย
แล้วคุณไม่ได้ประทับตาก่อนที่คุณจะกลับเข้ามานะ
ใครเคยไปเที่ยวแล้วออกทางช่องเม็กไป

ออกทางอื่นก็ได้นะ แล้วจะกลับมาเนี่ยเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม?
บอกมาหน่อยสิเอาจริงนี่ไปอ่านคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชม
เพราะว่าคนก็แชร์ประสบการณ์ด้วยเหมือนกันนะคะ
นี่แหละฮะสี่พันค่าอะไร
อธิบายแบบนี้คือนักท่องเที่ยวคนไทยนะ
ในคลิปเนี่ยเขาเอารถออกจากฝั่งไทยไปทางช่องเม็กอุบล
ไปเที่ยวปักเซ ที่แขวงจำปาสักสปปลาวขาไปไม่มีอะไรครับ อืม
ขากลับโดนโบก โดนโบกเรียกปรับเพราะเพราะเพราะเพราะเพราะ
ไม่ได้ปั๊มเอกสารนำรถออกจากสปปลาวเพื่อกลับประเทศไทย
ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มความระมัดระวัง
แล้วควรสอบถามให้ละเอียดให้ชัดเจน
ไม่เช่นนั้นอาจเสียเงินแบบนี้
เพราะว่าตอนนำรถออกมาจากสปลาวเนี่ยนะ

นะครับแต่ป้ายมันเล็กเธอบอก
ป้ายมาเล็กถ้าไม่สังเกตเรามองไม่เห็น
นี่ครับยอดคนที่เข้าไปชมคลิปนี้

เนี่ยเข้าไปดูน้ำแข็งก็เข้าไปดูคอมเมนต์ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ
หนูเนี่ยเป็นคนปากเซหนูเหลืออดจริง

เพราะตัวหนูก็เคยเจอแล้วเนี่ยดูสิ นี่บางคนบอกเป็นแบบนี้มานานแล้ว
ที่น้ำแข็งพูดเนี่ยคือเขาเป็นคนฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ คือเขาออกมาประเทศเราถ้าเขาไม่ได้สแตมป์เขาก็โดนเหมือนกัน
นี่ไงเขาบอกมาแล้วก็นอกจากนั้นมีคนบอกว่าตอนนั้นไปเที่ยวลาวค่ะ
ดีนะมีคนเตือนให้ดูดีว่าเขาปั๊มไหม
พี่ที่ไปด้วยกันกับหนูโดนไปห้าร้อยดอล
เออ คูณสามสิบ
แบบเอาแบบถูกคูณสามสิบ เออ เออ
อันนี้เป็นระเบียบของเขาที่เราต้องรู้นะครับ
มันมีป้ายเตือนแต่ป้ายมันอาจจะเล็กฉะนั้นต้องระวัง ใช่
ระเบียบการเดินทางของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ
จะได้ไม่เสียตังค์สี่พันโอ้โหไปเที่ยวดีกว่า